มันเกี่ยวกับที่เขาพูดถึงเรื่องเครื่องบิน

เครื่องบินที่แบบว่าอเมริกาไม่ขายให้เรา
สามสิบห้าซึ่งจะต้องซื้อกับสหรัฐอเมริกาค่ะ
ซึ่งเขาบอกอเมริกาบอกเฮ้ยให้ประเทศไทยพร้อมก่อนแล้วค่อยขาย
มันก็เลยมีกระแสข่าวลือมาตลอดเวลาว่า
เอ้าทำไมยังซื้อเครื่องบินกันอยู่
ความจริงแล้วมันเป็นตั้งแต่สมัยนู้น

เพราะว่าหลังจากที่คอรมอรักษาการต้องยอมรับว่า

ตั้งแต่ยุบสภามาเนี่ยใช้งบประมาณไม่ได้
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวตั้งแต่ก่อนที่
เรียกว่าเป็นรัฐบาลปกติอะ

แต่ปรากฏว่าเขาไม่ขาย

และสองไม่ขายก็ไม่ซื้อก็ได้บิ๊กตู่บอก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
ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่สหรัฐอเมริกา
ให้กับกองทัพอากาศไทยนะฮะ

ยังไม่มีความพร้อมอย่างแรก

เราไม่มีความพร้อมในเรื่องอาคารสถานที่

เพราะอาคารสถานที่เราไม่พร้อม

วันนี้นักข่าวก็ไปถามนายก
ว่านายกสรุปแล้วทำไมเขาไม่ขายเครื่องบินให้นายกล่ะ

พลเอกประยุทธ์ย้อนถามนักข่าวว่าทำไมเหรอ หนุ่มอุ้ยละ อุ้ย
อุ้ยมาแล้วอุ้ย วันนี้ป่าเสรีเขาตกใจเถอะ

เมื่อเขาไม่ขายก็ไม่ซื้อ
ก็เป็นในเรื่องการติดต่อการซื้อขายกันตามปกติ
ประเทศไหนมีจำหน่ายเราก็ติดต่อ
ถ้าเขาไม่ขายเราก็ไม่ซื้อ

เมื่อถามว่าได้มีการชี้แจงเหตุผลหรือเปล่า
พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าชี้แจงอะไรอีกล่ะ
ตนไม่รู้หรอกกองทัพอากาศนั่นแหละ

อันนี้ก็คือคำตอบที่หลายคน ถาม
ว่าเพราะอะไร ทำไมถึงไม่ซื้อ

แต่ก็ต้องเสริมไงอาจจะไปหาที่อื่นหรือเปล่าแม่ต้องเสริม
ใช่ถ้างบงบงบก็อนุมัติไปแล้วคือก็ต้องหา

มันไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่เหมือนแบบว่าอะอันนี้เราไม่ซื้อเราเก็บเข้าบัญชีเราไว้ได้

ในการในการเซ็นสั่งซื้อแต่โอเค

ก็ต้องดูที่อื่นว่าที่อื่นเขาจะขายหรือเปล่า

ที่ไหนก็ขายเดี๋ยวก็ไปหาซื้อ